เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะพาไปดูไอเดียรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่จังหวัดราชบุรีมีการผุดไอเดีย เปลี่ยนขยะเป็นผ้าป่านะคะ โดยเป็นผ้าป่าขยะรีไซเคิลแบบนี้เลยค่ะ โดยที่ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เขาก็มีการสร้างบรรยากาศที่
เป็นการแปลงขยะนะคะให้เป็นผ้าป่ารีไซเคิลแบบนี้นี่คือบรรยากาศของงานบุญผ้าป่าสำนักสงฆ์บ้านผู้ยาง
ในพื้นที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ได้มีการนำขยะแบบที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
มารีไซเคิลถ้าเป็นพุ่มผ้าป่าแบบนี้
เพื่อที่จะแห่ไปในการทำบุญนะคะ
โดยมีการนำพุ่มผ้าป่าตั้งบนรถยนต์

ซึ่งก็มีทั้งสจกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านและก็หน่วยงานราชการต่างๆ

ในการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะคะ
ซึ่งงานบุญผ้าป่าของอำเภอปากท่อ
มีทั้งหมด สิบสอง ตำบลค่ะ
ในแต่ละตำบลก็จะมีการจัดพุ่มผ้าป่ากันอย่างสวยงาม
ขณะเดียวกันยังมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านไพรสะเดาตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อ
ก็มีการนำถุงขยะแบบนี้ค่ะ
มาประดิษฐ์ประดอยสร้างสรรค์เป็นชุดสวยงามสวมใส่แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในตอนนี้
เป็นการปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนร่วมใจกันรักสิ่งแวดล้อม
แล้วก็เป็นการแปลงขยะเพื่อเป็นมิตรต่อระบบนิเวศอีกด้วยนะคะ
มีการจัดตั้งตั้งแต่บริเวณหน้าสำนักสงฆ์เดินเท้าสักประมาณสามร้อยเมตร
จนถึงสำนักสงฆ์จุดหมายปลายทางนะคะ
ซึ่งระหว่างการออกขบวนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นอยู่
ก็จะมีการออกลีลาท่าเต้นท่าทางต่างๆอย่างสนุกสนาน
ไปคัดแยกเพื่อนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า
มอบให้กับทางสำนักสงฆ์เพื่อทำบุญต่อไปด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ